เคยเจอคนที่ชื่อและนามสกุลเหมือนกับเราไหม
ล่าสุดมีคนไปโพสต์ว่าคนชื่อนรงเกรดแก้วเนี่ยเขาตายแล้ว

ประกาศตามหาลูกชายกับญาติให้มาช่วยติดต่อรับศพทำเอา

เสร็จปุ๊บก็มีการแชร์ในเพจกิมรายดีศรีราชา
แชร์ไปถึงครอบครัวเกรดแก้ว
แล้วก็โทรไปหาคนชื่อนรงเกรดแก้ว
คนที่ชื่อนรงเกรดแก้วเขาอยู่นู่นครับ

เขาอยู่ที่ภาคใต้อยู่ที่สงขรา

แล้วคุณรู้ไหมตรวจสอบไปตรวจสอบมา
มีคนใช้ชื่อนรงเกรดแก้วสี่สิบกว่าคน

ที่จะมีคนใช้ชื่อนามสกุลซ้ำกันขนาดนี้

อันนี้ตัวจริงนรงเกรดแก้ว

กินรายดีศรีราชามีการโพสต์ตามหาลูกชายของนรงเกียรติแก้ว

ติดต่อยาดไม่ได้ติดต่อลูกชายไม่ได้
เดี๋ยวจะเผาศพยี่สิบสี่กันยายน

หลังจากมีคนเห็นโพสต์นั้น
ก็มีคนโทรศัพท์ไปหานรงเกรดแก้ว

เฮ้ยลุงลุงลุงตายแล้วเหรอลุง

เรื่องนี้หลานสาวเนี่ยเขาอยู่
ศรีราชาแล้วเขาเห็นเพจเมื่อกี้แชร์

ก็เลยไปถามเฮ้ยลุงตายหรือเปล่าอะไรยังไงนะฮะ
แล้วพอไปดูเออชื่อนามสกุลเขียนเหมือนกันเลย

อายุรุ่นราวคราวเดียวกันด้วย อีกทั้งเดิมทีลุงเนี่ยเขาเคยไปอยู่ศรีราชาชลบุรีมาก่อนด้วย มันก็เลยแบบสอดคล้องคล้องจองกันไปหมด ทำให้ญาติพี่น้อง น่ะ อ้าว ค่ะ
ตายจริงก็เลยโทรศัพท์ไปสอบถามกันสุดท้ายแกรับสาย

ทีนี้ส่วนนายนรงที่เสียชีวิต

ไม่ได้เป็นญาติเหมือนกันถึงแม้จะใช้นามสกุลเดียวกันก็ตาม

แล้วเท่าที่ตรวจสอบไปไม่น่าเชื่อนะ
ณรงเกรดแก้วมีคนใช้ชื่อนี้

แล้วที่ผ่านมามันก็เคยมีปัญหามีคนคนหนึ่ง

แล้วก็ไปชื่อซ้ำกับตัวเองแล้วก็ถูกแบบติดต่อมา